กลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมในช่วงนี้ต้องบอกว่า
ก็ได้ดำเนินตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะในการ
เผยแพร่ความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ
ให้กับน้องนิสิตนักศึกษาในโครงการการประกวดถ่ายภาพค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆขององค์การส่งเสริมกิจการโคนม
แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึก

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระบิดาแห่งการโคนมไทยค่ะ
รวมไปถึงเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษา
ที่มีใจรักและชื่นชอบการถ่ายภาพนะคะ

ตามรอยพระอัจฉริยภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า
สำหรับโครงการประกวดภาพถ่าย ห้าสิบห้า ปี อสค.
รำลึกความงามในฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
เพื่อนำไปจัดทำเป็นปฏิทินอสคประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมเวิร์คชอปกันไป

โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านการถ่ายภาพ
อาทิเช่นอาจารย์สงครามโพวิไล
ผู้ที่เคยถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมไปถึงจอร์จธาดาวาริสช่างภาพมือทอง
เจ้าของผลงานภาพถ่ายเซเลบิตี้
คนบันเทิงในรูปแบบศิลปะภาพถ่ายขาวดำค่ะ
ก็ได้เผยกับทีมงานนะคะว่ารู้สึกภูมิใจ
มีโอกาสได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมอย่างหนึ่งค่ะ
และแม้ว่าตัวเขาเองจะเป็นช่างภาพ
ที่มีชื่อเสียงมาจากการถ่ายแบบแฟชั่น
แต่ก็น้อมนำกระแสพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในเรื่องของความอดทนและความเพียร
มาปรับใช้จนมีได้ทุกวันนี้ค่ะ
คือจริงๆในหลวงเป็นต้นแบบของทุกด้าน อยู่แล้ว
และเป็นต้นแบบในการถ่ายภาพของผมด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอาจจะ ดูแต่เรื่องความสวยงามเรื่องอะไร
คือก็มีความถามว่าทำไมอะทำไม
ในหลวงไม่ทำอะไรเพื่อตัวเอง

ทำไมไม่ถ่ายภาพสวยงาม
จนมีอาจารย์ผมท่านหนึ่งเขาก็เอาภาพนั่นแหละ
ภาพที่คุ้นตากันคือพวกภาพเขื่อนกั้นน้ำอะไรพวกนี้ครับ
ซึ่งตอนนั้นด้วยความเป็นวัยรุ่นก็แบบ
จนจนอาจารย์อธิบายให้ฟังว่าแบบอะนี่แหละ
คือลักษณะภาพที่ไม่ได้บ่งบอกถึงความสวยหรืออะไร
แต่บ่งบอกถึงประโยชน์เพื่อคนทั้งประเทศ
ซึ่งตอนนั้นเราเทียบอะไรไม่ได้เลย
และไม่ไม่คิดไม่คิดจะเทียบด้วย
เหมือนเราต้องควรจะทำให้ได้ซ้ำทุกวัน

ขยันอดทนหมั่นเพียรสุจริต
อันนี้มันมันจะอยู่กับตัวเราไปตลอด